นักฟุตบอลทีมชาติไทยพรุ่งนี้ก็มีโปรแกรมที่จะลงอุ่นเครื่องกับฮ่องกง
ส่วนหน้าที่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ก็บอกว่าจะนำประสบการณ์จากการบาดเจ็บใหญ่ทั้งสองครั้ง
ผลักดันให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นค่ะ
อดีศักดรายสอนนะคะกองหน้าจากเมืองทองยูไนเต็ดค่ะสลัดอาการบาดเจ็บ
จากเกมฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เมื่อต้นฤดูกาล
กลับมาติดทีมชาติครั้งนี้ก็เลยทำให้อดิศักดรายสอนถูกคาดหวังค่ะ
ว่าจะเป็นกองหน้าที่ยิงประตูให้กับทีมชาติไทย
หลังจากในศึกอาเซียนคลับจะไม่มีธุรสินแดงดานะคะ
ซึ่งอดีศรก็บอกอดีศักดิ์ก็บอกนะคะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรู้สึกกดดันมาตลอด
แต่ทุกครั้งจะพยายามบอกตัวเองว่ามาทำหน้าที่เพื่อชาติ
และก็ต้องนำเอาความกดดันไปพัฒนาตัวเองให้ได้ค่ะ
นอกจากนี้อดิศักดิ์ยังบอกด้วยนะคะว่าหวังจะนำบทเรียนจากชีวิตอาการบาดเจ็บหนักๆถึงสองครั้งสองครามาปรับใช้ในทีมชาติเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ
ตอนนี้สภาพร่างกายโดยรวมก็ถือว่า
แล้วเพราะว่ามันมันผ่านช่วงที่ที่กำหนดไว้แล้วแล้วก็จะพยายามกลับมาฟิตเหมือนเดิม
แล้วก็ดีใจขอบคุณที่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ในในโอกาสครั้งนี้
ส่วนทีมชาติฮ่องกงนะคะทีมอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบสามของโลกที่จะพบกับทีมชาติไทยนะคะ
ไปที่นักเตะลูกครึ่งแล้วก็ผู้เล่นโอนสัญชาติ
มีโอนมาจากบราซิลไนเจรียและอังกฤษอย่างละสองคนนะคะ
แล้วก็แคเมรุนกับสเปนอย่างละหนึ่งคน
หน้าชาวบาซิเลียนที่เพิ่งจะได้รับพาสปอร์ตฮ่องกงเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ
พบกับฮ่องกงวันพรุ่งนี้ค่ะสิบเอ็ดตุลาคม
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายท่อสดนะคะ
เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
และในวันนี้นะคะเวลาหกโมงสิบห้าค่ะ
ก็จะมีการแถลงข่าว